ผู้กันหายเอ้าจะเอาไประบายสีเหรอ
เปล่าค่ะผู้กันคือชื่อเจ้าเหมียว
เจ้าเหมียวเนี่ยหายไปหายไปสองอาทิตย์แล้ว
เจ้าของเขารักเหมือนลูกร้อนใจสิ
โพสต์หาก็แล้วติดป้ายไวนิวประกาศหาก็แล้ว
เลยตัดสินใจร้องผ่านมาทางไทยรัฐช่วยด้วย
ติดตามพร้อมกันค่ะ ไทยรัฐช่วยด้วย นางสาววิภาวีดีเต่าอายุ ยี่สิบห้า ปี ครูสาวในพื้นที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีบอกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ บางคืนนอนร้องไห้ เป็นห่วงน้องเหมียวที่หายออกไปจากบ้านนานสองสัปดาห์แล้ว
ไม่รู้เป็นตายร้ายดีอย่างไร ไม่มีใครส่งข่าวแม้จะโพสต์ตามหาในเฟซบุ๊กแล้วก็ตาม
จนล่าสุดตัดสินใจทำป้ายไวนิวขนาดใหญ่
ประกาศตามหาแมวที่หน้าบ้านของตัวเอง
น้องแมวที่หายตัวไปชื่อว่าเจ้าผู้กัน
เป็นแมวเปอร์เซียเพศผู้อายุสองขวบ
ขนสีดำตาสีเหลือง
ตอนนี้ที่บ้านเลี้ยงแมวอยู่สามตัว
แต่เจ้าผู้กันเป็นแมวตัวแรกที่เลี้ยง
จึงทำให้รักและผูกพันมาก เขาเป็นแมวตัวแรกที่เราเลี้ยงก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงแมวเลยค่ะก็เลี้ยงมาสองปีกว่าแล้วค่ะก็อยู่ด้วยกันตลอดอยู่ตั้งแต่ตอนที่ยังแบบเรียนเป็นนักศึกษาไม่มีงานทำก็คืออยู่
งานอยู่ด้วยกันโตด้วยกันมาอย่างนี้ค่ะ ในวันที่เจ้าผู้การหายตัวไป
เป็นวันที่ครูวิภาวีกับแฟน

ติดต่อกลับมาที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะ
เข้าใจหัวอกนะคะคนที่รักแมว
ขอให้เจอน้องเหมียวไวนะคะ